วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คน
ที่ไปให้กำลังใจกับทีมวอเล็กบอลสาวไทย

แม้ว่าจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมาย
ก็คือการได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก
แต่ว่าผลงานของพวกเธอก็ชนะใจคนไทยทั้งประเทศ
ที่ได้ส่งใจไปเชียร์ตลอดการแข่งขันนะครับและแน่นอน
ว่าสิ่งที่พวกเธอได้ทำเอาไว้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้เดินตามด้วยความหวังว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้า ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะได้ลงสนามอย่างภาคภูมิในการแข่งขันโอลิมปิก สองพัน

ไปติดตามบรรยากาศการต้อนรับจากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ทันทีที่นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยปรากฏตัว
ที่อาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองใกล้ประตูสิบ
แฟนวอเล็กบอลที่ยืนอยู่รอชั้นสามกันอย่างล้นหลาม
ต่างแสดงความดีใจกันดังสุดเสียง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

เพื่อร่วมพิธีศพพ่อของภรรยาชาวจีน
จากนั้นทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยขึ้นเวที
ซึ่งมีนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคล้องพวงมาลัยต้อนรับ
และในโอกาสนี้เครื่องดื่มเอสบริษัทไทยดริ้งจำกัดมอบเงินสนับสนุนสิบล้านบาท
ก่อนที่นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
โค้ชยะนัทพลศรีสมุทรนาคผู้ฝึกสอน กัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาว
และกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์เป็นตัวแทนนักตบสาวไทยแถลงข่าวบนเวที
น้องก็จะสารฝันของพี่ที่เลิกไป
รวมไปถึงเป็นฝันของทุกคนฝันของชาวไทยทุกคน
พิธีต้อนรับเสร็จสิ้นแต่ความประทับใจยังไม่จบลง
แฟนวอเล็กบอลรอมอบดอกกุหลาบให้กำลังใจ
รวมถึงแฟนๆวอลเลย์บอลรอต้อนรับรอมอบของขวัญอยู่บริเวณเกาะกลางถนนเป็นจำนวนมาก
วรรณาบัวแก้วพี่ใหญ่ของทีมซึ่งประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะไม่มีเธอร่วมล่าฝันไปโอลิมปิกเกมอีก สี่ ปีข้างหน้า
ได้กล่าวขอบคุณแฟนที่มาต้อนรับ
ก็มันตื้นตันนะคะที่มีแฟนๆมารับเยอะขนาดนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจพวกเราไม่ว่าจะแพ้หรือชนะไม่เคยทิ้งกันเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน